ต่อไปก็ จะเป็นการอภิปรายของคุณวลีตรอมสินเชิญนะครับ
ก็ดิฉันนางสาววรรณรีตะล่อมสินสมาชิกสภาผู้แทน
ขอสงวนความเห็นของกระทรวงมหาดไทยนะคะมาตรายี่สิบ
โดยขอปรับลดงบประมาณลง สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ
เพราะว่าได้มานั่งดูรายละเอียดในงบประมาณแล้วก็เห็นว่ามีสำนักปลัดกระทรวง
กรมการปกครองแล้วก็กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยที่มีงบ
โครงการอบรมสัมมนาจำนวนมากที่ไม่เหมาะสมที่จะจัดในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
ขอสไลด์ด้วยค่ะ สำหรับโครงการแรกนะคะ
สำนักปลัดกระทรวงเนี่ยมีโครงการ หน้าถัดไปค่ะ
มีโครงการที่ชื่อว่าโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีของคนในชาติ
ระยะเวลาโครงการทั้งหมด สิบสอง ปีนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า ถึง เจ็ดสิบ
งบประมาณรวมเนี่ยสองร้อยเก้าสิบล้านนะคะ และเฉพาะปี หกห้า ใช้งบ สิบห้าจุดหนึ่งสามเจ็ด ล้าน
แล้วก็เป็นการตั้งตั้งเป้าที่จะอบรมคน ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ คนนะคะ
ซึ่งดิฉันก็สงสัยว่าท่านก็จัดมาแล้วหกปีนะคะแต่ว่า วันก่อนช่วงเวลาชุมนุมเนี่ย
ก็ยังมีการยิงม็อบด้วยกระสุนจริงอยู่เลยนะคะซึ่งดิฉันก็เสนอให้ท่านยกเลิกโครงการนี้ทิ้งนะคะ
แล้วก็วันนี้ก็เห็นแล้วว่าการใช้งบที่ผ่านมามันไร้ประโยชน์แล้วก็สิ้นเปลือง
แล้วก็ถ้ายังไม่ยุบโครงการนี้ทิ้งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการโปรยเงินงบประมาณทิ้งไป
โดยคนที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้ไม่น่าจะใช่ประชาชนแน่นะคะ
สำหรับปีนี้ก็ขอตัดออก สิบห้าจุดหนึ่งสามเจ็ด ล้านบาทค่ะ สำหรับโครงการที่สองก็จะมีชื่อโครงการสร้างคุณธรรมจริยธรรมและความโปร่งใส
ให้บุคลากรของกระทรวงมหาดไทยเพื่อลดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
ระยะเวลาโครงการ สิบเอ็ด ปีค่ะ ยาวนานเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่ปี หกสิบ จนถึง เจ็ดสิบ
งบประมาณทั้งโครงการ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และตัวชี้วัดก็มี สอง อันก็คือ
จำนวนบุคลากรที่ได้รับการปลูกฝังจริยธรรม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คน
และตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งก็คือคะแนนการประเมินคุณธรรมนะคะ
ซึ่งดิฉันก็เห็นว่าตัวชี้วัดเนี่ยก็เป็นตัวชี้วัดที่ไม่มีความท้าทาย
ความท้าทายต่ำมากนะคะแล้วก็เป็นนามธรรมมากมากจริงจริงแล้วเนี่ย
ท่านอาจจะควรจะไปทำเซอร์เวย์ขอความเห็นกับประชาชน
น่าจะเหมาะสมกว่าว่าทุกวันนี้บุคลากรของท่านเนี่ย
มีความโปร่งใสมากขึ้นหรือเปล่าคอรัปชันน้อยลงหรือเปล่านะคะ
ไม่ใช่มานั่งอบรมเองประเมินเองแบบนี้และนอกจากนี้เนี่ย
ความมีคุณธรรมจริยธรรมและโปร่งใสมันปลูกฝังได้
ถ้าเรามีผู้นำที่ดีที่ทำให้เป็นแบบอย่างนะคะ
ตราบใดที่ยังมีผู้นำประเทศหรือเจ้ากระทรวง
ไม่ได้ทำงานอย่างโปร่งใสจะอบรมยังไงก็ไม่มีประโยชน์
ก็ขอตัดปรับลดทั้งโครงการนะคะ สิบห้าจุดแปดหนึ่ง
กรมต่อไปก็คือกรมการปกครอง
ก็มีงบโครงการอบรมที่ชื่อว่าโครงการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐผ่านกลไกหมู่บ้าน
ชื่อก็เขียนไว้แบบนี้นะคะแต่ว่าพอไปดูในรายละเอียด
มันก็เป็นการอบรมเพื่อสร้างความปรองดองอีกแล้ว
แล้วก็ระยะเวลาโครงการ แปด ปี ใช้งบทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท
เฉพาะปีนี้ของงบมา สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ ก็เสนอให้ปรับลดลงเช่นกัน
กรมสุดท้ายก็คือกรมพัฒนาชุมชนนะคะก็มี โครงการที่ชื่อว่า
โครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาดระยะเวลา แปด ปี

ตอนแรกดิฉันก็นึกว่าเป็นการสร้าง
ถนนหนทางลำคลองให้ใส่สะอาดนะคะแต่ว่าจริงไม่ใช่
ให้กับข้าราชการในกระทรวงอีกแล้วนะคะ
โครงการทั้งหมดที่ฉันนำมาพูดให้ฟังเนี่ย
เป็นโครงการที่เน้นการอบรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
โครงการทั้งหมดเป็นโครงการอบรมที่เกี่ยวข้องกับ
สร้างคุณธรรมสร้างความปรองดอง
ซึ่งดิฉันสงสัยจริงว่าการนำคนมานั่งฟังการอบรม
แล้วก็บอกให้เขารักกันให้ปรองดองกัน
ถามจริงว่ามันได้ผลจริงเหรอคะ?
แล้วก็ชอบตั้งลักษณะโครงการแบบนี้
ชอบตั้งเป็นงบผูกพันยาวนานแปดปีบ้าง

คือถ้าเป็นงบที่มันเกี่ยวข้องกับ
การสร้างอาคารการเช่าซื้อรถ

เข้าท่าแล้วก็สมเหตุสมผลกว่านะคะ
แต่ว่าการตั้งงบที่มันเกี่ยวข้องกับ
การอบรมล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้
เราตั้งเป็นงบผูกพันที่ต่อเนื่องยาวนานเนี่ย
แล้วคือท่านอาจจะมีแนวคิดว่า
การปลูกฝังคุณธรรมจิตสำนึกเนี่ย
มันต้องใช้ระยะเวลาค่อยสอน
แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าบางโครงการสอนกันมาห้าปีแล้ว
ก็ยังไม่มีวี่แววว่าประเทศนี้จะปรองดองกันได้นะคะ
แล้วก็ตัวชี้วัดก็เช่นเดียวกัน
ก็มีความท้าทายที่ต่ำเตี้ยมากนะคะ
คือใช้จำนวนคนที่เข้าอบรมเป็นตัวชี้วัดนะคะ
ทำให้ดิฉันค่อนข้างมั่นใจว่า
การจัดอบรมที่ผ่านมามันก็เหมือนเป็นการคว้าน้ำเหลว
แล้วก็ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยนะคะ
แล้วก็แน่นอนค่ะว่าปีนี้เราจัดอบรมไม่ได้แน่นะคะ
ก็ขอปรับลดงบ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ
แล้วก็ พอนอกจากนี้เนี่ยพอเรามาดูการใช้งบประมาณของทั้งโครงการเนี่ย

แต่ว่าแค่สี่โครงการเนี่ยใช้งบทั้งโครงการมากถึง เก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาท
แล้วนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของแค่กระทรวงกระทรวงเดียวเท่านั้นเองนะคะ
ยังมี งบลักษณะนี้ในกระทรวงอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
และประเด็นสุดท้ายนะคะในกรมพัฒนาชุมชนเนี่ย
ก็ยังมีโครงการที่ชื่อว่าโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ซึ่งของงบทั้งโครงการมา สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ระยะเวลา แปด ปีนะคะ
ปีนี้ปีเดียวเนี่ยของงบมาสามร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านบาท
เป็นการฝึกอบรมเรื่องดังกล่าวเนี่ยหนึ่งร้อยล้าน
และอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านเป็นการนำเงินไปสร้างอาคารศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ
ฉันก็ สงสัยมากว่าจริงๆแล้วท่านก็ควรจะพิจารณา เลื่อนเองโดยไม่จำเป็นต้องมานั่ง
โดยไม่จำเป็นต้องให้ดิฉันมานั่งอภิปรายด้วยซ้ำนะคะ
แล้วก็อีกทั้งเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นปรัชญา
มันเป็นวิถีชีวิตมันเป็นแนวคิดมันเป็นหลักการ
แต่มันไม่ใช่อาคารค่ะและถึงมันจะเป็นอาคารมันก็ไม่ใช่ปีนี้ค่ะท่านประธาน
สรุปโดยรวมนะคะสำหรับกระทรวงมหาดไทยก็เสนอปรับลด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่านประกรณ์วุฒิตามด้วย ท่านทวีสอดส่องนะครับ เชิญครับ
นี่คือตัวอย่างโครงการก่อสร้างของกระทรวงมหาดไทยที่ของงบมาในปีนี้ครับ
นี่คือเอกสารรายละเอียดของงบศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ
นี่คือตัวอย่างเอกสารของศาลากลางศรีสะเกษหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านบาทครับ
นี่คือหอประชุมที่จังหวัดเชียงราย แปดสิบหก ล้านบาทครับ
และทั้งหมดนี้คือหอประชุมที่จังหวัดลำพูน เก้าสิบ ล้านบาทครับ
ส่วนนี้คือรายละเอียดโครงการก่อสร้างที่ของงบมา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท
โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ชื่อโครงการว่าสิ่งก่อสร้างสนับสนุนโครงการพิเศษหลวงครับ
ท่านประธานครับเอกสารที่ปรากฏในห้องอนุกรรมาธิการก่อสร้าง
ก็ไม่มีเนื้อหารายละเอียดใดๆที่นอกเหนือไปจากสองบรรทัดที่ผมชูให้ดูนี้เลยครับท่านประธาน
ผมถามหน่วยงานในห้องกรรมาธิการห้องใหญ่ก็ไม่มีคำตอบให้ ขอเอกสารรายละเอียดไปจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้รับครับ
ผมจึงอยากถามถึงกรรมาธิการเสียงข้างมากว่า ตกลงในการพิจารณางบประมาณของกรรมาธิการและของสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เนี่ย
เราพิจารณาทุกหน่วยงานทุกโครงการทุกบาททุกสตางค์ด้วยมาตรฐานเดียวกันหรือไม่
ในห้องกรรมาธิการผมก็พูดไปแล้วเมื่อวานผมก็พูดไปแล้ววันนี้ผมก็ต้องพูดอีกครับ
ว่างบประมาณในทุกๆโครงการคนที่นำไปใช้ไปจัดซื้อจัดจ้างหรือแม้กระทั่งนำไปทุจริตก็คือข้าราชการและก็นักการเมืองทั้งนั้นครับ
ผมจึงยืนยันครับว่าเราต้องพิจารณางบประมาณของทุกๆหน่วยงานและทุกๆโครงการด้วยความเคารพกับเงินภาษีของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศและพิจารณาด้วยมาตรฐานเดียวกันครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ สุดยอดเลยครับท่านประกรณ์วุฒินะครับช่วยประหยัดเวลาของสภาได้ดีมากเลยครับ